เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กู้ภัยเสียชีวิตด้วยนะฮะ
เพราะว่ากู้ภัยขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนซ้ายตามปกติในช่องทางของเขาเลย
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คันอื่นสวนทางมาอย่างรวดเร็ว
โผล่มาจากไหนทำให้กู้ภัยต้องหักหลบ
พอหักหลบแล้วเสียหลักนี่ภาพวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันนี่ครับ

สักพักกู้ภัยที่เขาขี่มาตามปกติในช่องเลนซ้าย
เขาเสียหลักเพราะหักหลบครับ
ดังนั้นนี่เขาก็เลยชนเข้ากับรถพ่วงรถใหญ่
จนเป็นเหตุให้กู้ภัยเสียชีวิต เออ นะฮะ ครับ ภาพเหตุการณ์ โอ้นี่เป็นแบบนี้อีกแล้วอะ คนแบบเอาง่ายเข้าว่าแล้วทำคนอื่นตายเนี่ยนะคะ
อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าผู้ตายกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์
มาในย่านมหาชัยนะครับ
แล้วก็มุ่งกลับบ้านพักที่ย่านบางขุนเทียนนะฮะ
ใช้ช่องทางซ้ายสุดอย่างที่เห็นแล้วครับ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหพวกสวนเลนนะคุณนะ
สวนเข้าไปแบบนั้นไม่เกรงอกเกรงใจ

สุดท้ายเกิดอันตรายจนได้นะครับ

บริเวณถนนพระรามสองปากซอยเก้าสิบสี่
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นถนนช่องคู่ขนานสามเลน
ตรวจสอบช่องทางเดินรถฝั่งซ้ายสุด
พบศพของนายพัชระอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
เป็นพนักงานบริษัทรับเหมาทำถนน

นอนเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์นะครับ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถพ่วง ยี่สิบ ล้อ

โดยมีนายบุญเลิศเป็นคนขับ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจนะฮะ

เขาก็ขับรถขนวัวหลายสิบตัว

ขออภัยเพชรบุรี จะนำไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ

ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนเลนนะครับ

พุ่งเข้ามาชนด้านข้างตรงตัวท้ายพ่วง
จนคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
ขับมาเลน
ใช่ผมเห็นเขาผมเห็นเขาล้มแล้ว ผมเห็นเขาล้มแล้วผมไม่จอดดู

แต่เราก็เห็นสาเหตุแล้วนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ที่สวนทางไปนี่แหละ
เป็นเหตุนะฮะขณะนี้พนักงานสอบสวน

มีการประสานฝ่ายสืบสวนให้แกะรอยหาตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนทั้งสองคัน
มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตวันนี้จะเคลื่อนไปยังอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรบ้านเกิด
เพื่อให้ครอบครัวได้ทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ ค่ะ